ทีนี้คุณผู้ชมที่ชนบุรีค่ะยังอยู่ที่ชนบุรีนะคะ
ใครเป็นญาติของผู้ชายคนนี้ลองดูข่าวนี้หน่อยค่ะ
เขาถูกอุ้มหายตัวไป
ตอนนี้คือคนที่ไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ย
ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายของอยู่แถวนั้นแหละค่ะ
เนี่ย พ่อค้าที่ขายผลไม้เป็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเห็นรถกระบะมาจอดฟึบ ฝุ่นตลบเลยนะ
แล้วก็อุ้มผู้ชายคนนี้หายตัวไปค่ะ นี่น่าน่าจะอุ้มไปนานแล้วนะ
ผลไม้ดูเริ่มงอมเริ่มอะไรหมดแล้วน้ำแข็งไม่มีแล้วนะ
ถูกพี่เบิร์ตพี่เป็นคนช่างสังเกตมาก
เพราะถูกอุ้มไปตั้งแต่เก้าพฤษภาคมนับเวลาดูเก้าสิบ
สิบเอ็ดวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ สิบ สอง สี่วันแล้วเข้าสู่วันที่สี่แล้วสิบสอง
นี่รองเท้าของเขา ซึ่งอุ้มไปขณะที่เขายังขายผลไม้อยู่ด้วยนะ
ถูกค่ะนะคะจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณตลาด
นัดกลางซอยสิบสองตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสพเมืองชนบุรีค่ะไปตรวจสอบ
เจอรถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายผลไม้จอดทิ้งไว้
อ่านช้านะคะทะเบียนเผื่อใครเป็นญาติ
มมวแหวนแปดเจ็ดแปดชนบุรี
ในตู้เนี่ยยังมีผลไม้สดอยู่เลยนะคะแต่ว่าไม่สดแล้วนะ
ใกล้กันไปพบรองเท้าแตะสีดำหนึ่งคู่ค่ะ
ซึ่งรถขายผลไม้เนี่ยอย่างที่บอกไปจอดมาตั้งแต่เก้าพฤษภาคมแล้วค่ะ
คุณประนอมหาชิดอายุหกสิบปีเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
เล่าบอกว่าเก้าพฤษภาคมนะคุณนักข่าวแล้วไงต่อคะป้า
วันที่เก้าพฤษภาคมสิบโมงเช้าป้าเห็นรถขายผลไม้มาจอด
พอจอดเสร็จปุ๊บจู่ก็มีรถกระบะอีกคันหนึ่งขับมา
อย่างเร็วเลยอะฝุ่นตลบเลยนะคะมาจอดเทียบข้าง
แล้วหลังจากนั้นผู้ชายจากรถกระบะเนี่ยก็ลงมา
หนึ่งในนั้นสวมหมวกไอ้โม่งด้วย
แล้วพ่อค้าขายผลไม้ก็มีปากเสียงกับคนที่ ขับรถกระบะมา
แต่ป้าเองก็ไม่ได้สนใจคิดว่าเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันธรรมดา
จนถึงช่วงสักประมาณสามทุ่มป้าก็เห็นว่าเอ้า รถของพ่อหนุ่มคนนั้นเนี่ย
ก็คือรถขายผลไม้ยังจอดอยู่ที่เดิมมีกุญแจเสียบคาไว้ด้วย
เมื่อวานนี้ป้าแกก็เลยตัดสินใจนะครับ
กลัวว่าอาจจะเกิดเหตุไม่ดีเหตุร้ายกับคนขายผลไม้หรือเปล่า

มาดูก็โชนโงกหน้ามาดู แล้วก็ไม่ได้คิดติดใจอะไรหรอกหายไปเลย
แต่รถ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมตำรวจบอกว่าหลังจากนี้คือรถเนี่ยมันมีทะเบียนถูกไหม
ต้องขยายผลจากทะเบียนรถนั่นแหละค่ะว่าใครเป็นคนครอบครองรถคันนี้
แล้วคนที่ขายผลไม้เนี่ยเขาหายตัวไปไหนนะคะแน่นอนว่าจะต้องมีการเชิญญาติเนี่ย
มาสอบปากคำแล้วต้องไปตรวจสอบว่ามีใครมาแจ้งความคนหายไว้หรือเปล่านะคะ
ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าคนขายผลไม้ท่านนี้เป็นไงบ้างนะ